ผมไปต่อที่จังหวัดนนทบุรีเรื่องนี้ต้องขออภัยคุณผู้ชมมาไว้ก่อนสำหรับเนื้อข่าวนี้
ผมจะพยายามอ่านให้ระมัดระวัง เจ้าของร้านเครื่องเสียงไม่ทนแล้ว
บอกอาม่าที่อยู่ติดกันเนี่ยนะครับเอาสิ่งปฏิกูล มาสาด
สิ่งปฏิกูลมีทั้งน้ำและทั้งเนื้อผมอ่านดีขึ้นไหมครับ อ่าอ่านดีขึ้นไหมฮะ อ๋อ
กรณีนี้เป็นปัญหาที่เรื้อรังยืดเยื้อกันมานานระหว่างเพื่อนบ้านท่องแถว
มันโอ้โหใช้ผนังร่วมกันอะ อาม่าอาม่าคนนี้ถ้าคุณผู้ชมพอจะจำได้นะ
ปีสองพันหกสิบสี่ปีที่แล้วอาม่าก็เคยนะครับ
มีพฤติกรรมกับเพื่อนบ้านก็คือไปโยนถุงสิ่งปฏิกูล
ใส่หน้าร้านรับซ่อมไดนาโมริมถนนติวานนท์ตะบนท่าทราย
อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีมาแล้วจนเกิดการลุมทำร้ายนะฮะ
อาม่าโดนรุมตบจนฟันล่วงอะตอนนั้นอะ ล่าสุดอาม่าคนเดิม
มีพฤติกรรมแบบเดิมย่องเข้าไปที่หน้าร้านเครื่องเสียงตอนดึก
คุณผู้ชมดูภาพนั่นนะฮะสาดไปแล้ว
สาดไปแล้วสิ่งปฏิกูลที่ผมบอก
เจ้าของร้านเนี่ยมาเปิดประตูตอนเช้าโอ้โหเปิดประตูปั๊บ

อะไร ไม่ใช่ลูกค้า กลิ่น กลิ่น

สวนปึ๊กขมคอเลย
คุณรุจรีปรีชาเวทกุลหรือว่าเจ๊เล็กอายุ
ถนนติวานนท์เล่าบอกว่า อาม่าเนี่ย
แอบเอากระป๋องใส่สิ่งปฏิกูลที่ผมบอกเนี่ย ครับ
ราดใส่บานประตูเหล็กของร้านประมาณสองเดือนแล้ว
ราดตรงไหนบ้างอะราดตรงประตูเหล็กพับอะ
ที่เปิดปิดร้านคือคุณผู้ชมครับลาดจนมันเป็นผูกขึ้นสนิม
คุณผู้ชมคิดดูว่าจะต้องลาดบ่อยนานแค่ไหน
สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับเธอกับคนงานของร้าน
จากกลิ่นที่มันตีเข้าจมูก
โดยเฉพาะช่วงเช้านะครับพอเปิดร้านปั๊บนะ
ก็จะมีคราบไอ้สิ่งปฏิกูลเนี่ย
สาดใส่ตรงประตูกับตรงไหนรู้ไหม
ตรงไหนคะ ตรงแม่กุญแจมือมันต้องจับ ต้องจับ นะ อ้าว
แม่กุญแจน่ะ นะบางครั้งก็มีเนื้อติดมาด้วย

นี่ผมอ่านเรียบร้อยแล้วนะคุณน้ำแข็ง
ยังจะกล้าถามอีกเหรอว่าอ่านดีขึ้นไหม เออ
หรือจะให้แหม่ผมจะอุตส่าห์เลือกใช้คำ
คนงานต้องมาล้างล้างล้างทำความสะอาด
แต่คนงานทนไม่ไหวบ่นขอลาออกแล้วเจ๊

ตัวพี่เล็กเองก็เครียดความดันสองร้อยกว่าแล้ว
ต้องไปหาหมอแล้วทนไม่ไหวต้องไปแจ้งความ
แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ไปคุยกับลูกของอาม่า
เออคุณผู้ชมว่าลูกของอาม่าจะว่าไง
นะ ลูกของอาม่าบอกโอ้โหไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ใบแจ้งความ

คือถ้ามีใครเอาอาม่าไปรักษาได้ครอบครัว
ยินดียินดีให้เอาตัวไปรักษา
ดังนั้นเธอก็ต้องการให้ตำรวจหรือหน่วยงานเกี่ยวกับสุขภาพจิตเนี่ย
มาลงพื้นที่มาดูแลช่วยเหลือหน่อย

เขาก็เขาก็ปวดหัวจริงนี่ขนาดครอบครัวพูดนะ